คุณผู้ชมคะถ้าสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงเอาไว้มันหายไปเนี่ยทำยังไงดี
โอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับต้องตามหาครับ ถูกไหมคะต้องตามหาถามเพื่อนบงเพื่อนบ้าน
ใครบ้านใครมีกล้องวงจรปิดไล่ดูกล้องวงจรปิดมีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะคะ
แมวเขาหายไป แมวชื่อเจ้าไทเกอร์เป็นแมวพันทางหายไปอุ้ยตามหาใหญ่เลยจนไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิดไปเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึง
แมวของเขาไป เออแล้วเขาก็เลยมาโพสต์ไว้บอกว่าอยากให้ผู้หญิงคนนี้เอาแมวมาคืนเขาหน่อย เอาผู้หญิงคนนี้เหรอ
ปรากฏผู้หญิงคนนี้มานะคะ มาค่ะแต่ไม่ได้เอาแมวมาคืนนะคะ มาไขข้อข้องใจมาชี้แจงและมาขอความเป็นธรรมให้กับตัวเอง อ๋อเหรอ อ้าว
ทำไมฮะ เพราะแมวที่เธออุ้มไป คือแมวลูกสาวเธอค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อ๋อไม่ใช่แมวคนอื่น อ้าว
ไม่ใช่แมวที่ชื่อไทเกอร์แต่เป็นแมวที่ชื่อกังฟู อ๋อแมวในอ้อมอกของพี่ผู้หญิงคนนี้ชื่อกังฟู
ถูกต้อง คนละตัวถึงแม้ว่ามองไกลๆอาจจะเหมือนแต่คนละตัว คนละตัวกับเจ้าไทเกอร์
คุณพี่บอกว่าโอ้โหพี่ต้องชี้แจงเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรฮะ
คนก่นด่าพี่เขาเป็นแสนสองแสนคอมเมนต์อะ เพราะคนรักสัตว์ก็เยอะไง
อมีคนให้กำลังใจกี่คนรู้ไหม เท่าไหร่ฮะ
สอง สองให้กำลังใจ สองคน
อีกสองแสน ด่าพี่แกบอกโอ้โหคุณคือคุณต้องตรวจสอบก่อนนะ โอ้โหถล่มเหรอ
เอาจริงถ้ามันเห็นหน้าค่าตาพี่แกชัดแล้วเอาลงเฟซบุ๊กเนี่ย
เผลอมันเข้าพรบคอม พี ดี พี เอ นะคุณ ถูกไหม อ๋อ ข้อมูลส่วนบุคคล
แล้วนี่ประเด็นคือเขาอุ้มแมวลูกสาวเขาด้วยเขาไม่ได้ไปขโมยแมวคุณอีก พี่แกเดือดจัดเลยอะ เพราะว่า แหมคุณแมวบางทีมันเราแยกออกไหมอะมัน บางทีมันแยกยากนะ ถูกไหมแล้วเนี่ยพี่แกเสียหายไงเพราะว่าคนไปคอมเมนต์ด่าพี่แกเยอะมากเลยอะค่ะ เธอบอกว่าแมวตัวนี้เป็นแมวพันทางผสมระหว่างเปอร์เซียสกอตติแสดงว่าแมวมันน่าจะเหมือนกันมากๆเหรอฮะหรือยังไง เออ อ๋อ ชอายุแปดเดือน ซึ่ง มันเป็นแมวลูกสาวเธอแ ต่เจ้าของ อืม
ซบุ๊กเจ้าของคนที่ลงเฟซบุ๊กนี้ไว้เนี่ยเขาเข้าใจว่าเป็นแมวของเขาที่ชื่อไทเกอร์บอกอุ้ยเนี่ยผมมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดแล้วมีพยานบุคคลด้วยคือเจ้าของร้าน
บอกว่าพี่ผู้หญิงคนนี้ขอเชือกปอไปผูกแมวระหว่างนั่งรออาหารแล้วก็อุ้มแมวขี่มอเตอร์ไซค์หายไปเลย
สามทุ่มวันที่สามกันยายนโอ้โหคุณพี่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ข่าวออกไปแบบนี้พี่เสียหายมากเลยนะฟังพี่ก่อน ไป หนุ่มทักทักเฟซบุ๊กไปหาผู้ชาย
ไปเจอกันที่ร้านไอ้ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดไปกับพี่เลย ไป ไปนั่งเคลียร์กันบอกแมวตัวนี้ ครับ
กังฟูไม่ใช่ไทเกอร์ เป็นแมวลูกสาวพี่พี่ไปอุ้มมาจากบ้านลูก
เพื่อจะเอาไปทับกับแมวพันธุ์ที่พี่เลี้ยงเอาไว้ และในช่วงที่เคลียร์กันกิ๊บ
พี่แกเปิดหลักฐานให้ดูเลยเนี่ยดูเธอดูเลยนี่นี่นี่แมวพี่อย่างนี้
หน้าตามันเหมือนกันเนาะ งั้นวัดกันแบบนี้ เรียกชื่อสิจ๊ะ ครับ วัดยังไง
แมวแต่ละตัวจะมีชื่อของเขา อ่าถูกต้องแมวแมวน้องชื่อไทเกอร์ ครับ
แต่แมวพี่ชื่อกังฟู ผู้ชายคนนั้นลองเรียกไทเกอร์ไทเกอร์
แมวเป็นไงฮะ อืม นิ่งค่ะ คุณพี่โนรีเรียกกังฟูกังฟูลูก
เป็นไงฮะ อ๋อมันเดินมาเหรอ เดินค่ะ ขยับจะเดินมาหาค่ะ
ก็เลยโอละพ่อ ก็คือน่าจะเป็นแมวของพี่โนรีเขา
ไม่ใช่แมวของคุณผู้ชายที่ตามหา เออคือหน้าตาอาจจะคล้ายกัน
แต่คุณพี่บอกทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่เสียหายมากนะ
มันแมวลูกสาวพี่ พี่จะแจ้งความ อืม
เพราะตอนแรกเนี่ยคู่กรณีก็ตามหาแมวแล้วคิดว่ามีคนขโมยแมวไป
ก็เลยจะไปแจ้งตำรวจเอาผิดเหมือนกัน ใช่พี่ก็จะแจ้งความกลับเหมือนกัน
ทีมข่าวก็เลยเข้าไปหาพี่โนรีนะคะไปคุยกันหน่อย
พี่เธออุ้มกังฟูมาโชว์เลย นี่คุณพี่โนรีค่ะอุ้มกังฟูมาโชว์เลย
บอกนี่พี่เนี่ยเลี้ยงแมวนี่นี่เจ้ากังฟู อ๋อขนมันฟูจริงนะ
พี่เลี้ยงแมวไว้หกตัวมันเปอร์เซียผสมสก๊อตติชไงคุณ
เปอร์เซียมันขนฟูใช่ไหมพี่เลี้ยงแมวไว้เนี่ยหกตัวรวมเจ้ากังฟูนี่ก็เจ็ดตัว
คือกังฟูแมวของลูกสาวพี่ไปอุ้มมาจากบ้านเพราะว่าจะเอามาทับกันกับแมวที่บ้าน
ครับ ดูเลยนั่นแมวอีกตัวหนึ่งของพี่เห็นไหมพี่ก็เปิดกล้องให้ดูว่าเนี่ย
ให้ดูตั้งแต่แรกเลยพี่เนี่ยไปรับกังฟูที่บ้านใส่กระเป๋าสะพายข้างแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านลูกสาว
ยังเปิดกระเป๋าให้ดูเลยนี่ไงเอาเจ้ากังฟูกลับไปบ้านยังพี่ยังคุยกับรอปภอยู่เลย
เห็นไหมนี่ตอนออกจากบ้านพี่พาออกมาตั้งแต่บ้านแล้วอยู่ในกระเป๋านั่น
แล้วตอนที่ไปสั่งอาหารเนี่ยพี่เห็นกังฟูดูกลัวกลัวอาจจะไม่คุ้นที่
พี่ก็กลัวว่ามันจะตะเลิศหนีไปก็เลยขอเชือกปอจากร้านมาผูกกังฟูเอาไว้
พอพี่ได้อาหารก็อุ้มกังฟูขี่รถออกไปกังฟูมากับพี่ตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่ได้เพิ่งมาแถวนั้น พี่มีหลักฐานเป็นข้อความแชทที่ไลน์คุยกับลูกสาวด้วย
พี่จะเข้าไปเอากังฟูที่บ้าน ตอนนี้พี่เดือดร้อนหนักมากนะ
คอมเมนต์ในโลกออนไลน์ชาวเน็ตน่ะเขาก็ไม่รู้ไงว่าความจริงเป็นยังไง
เขาเห็นภาพบวกกับแคปชั่นถล่มด่าพี่ซะเละเทะไปหมดเลยอะ
ป้าก็พาเขามาบ้านนะแล้วก็ให้เขาดูว่าใช่ไม่ใช่
ถ้าใช่มึงก็เอาไปถ้าไม่ใช่ก็เรื่องของมึง

แต่แมวป้าน่ะชื่อกังฟู เนี่ยแต่เนี่ยชื่อกังฟู

เจอปุ๊บก็บอกป้าผมขอโทษนะ
ผมเจอแมวผมแล้วป้า

ดูดิมันไม่ใช่แล้วแหละ
เอาไปลงอีก เอาไปลงทั้งที่เราไม่รู้เรื่อง
นี่ค่ะคือจริงนี่ถึงขั้นไปตกลงกันที่

แต่ยังตกลงกันไม่ได้เลยค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณพี่โนรีบอกว่าไงรู้ไหม

พี่ยังไม่ได้ยินคำขอโทษเลย
แล้วพี่ได้ยินอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกเขาจะดำเนินคดีกับพี่
พี่บอกได้เจอกันเพราะพี่ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

แล้วก็ส่วนแมวที่หายไปก็ขอให้เจอโดยเร็วนะ

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันแล้วกันครับ